ยังคงทยอยเดินทางเข้าไปถวายสักการะพระบรมชายาลักษณ์นะครับ
แล้วก็ร่วมลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมกฏอย่างต่อเนื่องครับ
ติดตามบรรยากาศจากคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากพระบรมมหาราชวังครับ
แม้จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำให้ประสบนิกรชาวไทยหวั่นไหวค่ะ
ยังคงยืนถ้ำกลางสายฝนเพื่อต่อแถวเข้าถวายสักการะ
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศค่ะ
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักบริเวณพระบรมมหาราชวังแห่งนี้นะคะ
ไม่ได้ทำให้ประสงค์นิกรชาวไทยถอดใจ
และยังคงยืนหยัดท่ามกลางสายฝน
ด้วยการกางร่มหาสิ่งของที่พอจะหาได้ในเวลานี้มาบัง
ในขณะยืนต่อแถวเพื่อรอเข้าถวายสักการะ

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
ภายในสาราสหทัยสมาคม
ซึ่งเปิดให้ลงนามถวายความอาลัย
ตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา

ในความจงรักภักดีของประสบนิกรชาวไทย
ที่ตั้งใจมาถวายความอาลัยพ่อของแผ่นดิน
สำหรับการเข้าไปภายในศาลาสหทัยสมาคม

จัดให้ประชาชนต่อแถวเป็นสี่แถว
เดินเข้าชุดละประมาณหนึ่งร้อยคน
เพื่อความเป็นระเบียบและไม่แออัด
โดยประชาชนต่างอยู่ในอาการโศกเศร้า
และบางส่วนร้องไห้และยังทำใจไม่ได้
กับการจากไปของพระองค์

ค่ะครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าต้องเข้าให้ได้
ใช่ค่ะเพราะรักมากรักในหลวงมาก
ก็อยากจะบอกว่าทำให้ดีที่สุด
ก็จะเป็นคนดีนะตามที่ท่านได้บอกไว้สอนไว้
สำหรับหนูค่ะเป็นฐานะนักเรียนค่ะ
ก็จะทำหน้าที่เป็นนักเรียนที่ดีตั้งใจเรียนค่ะ

พยาบาลที่อยู่ในโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ในนามของชื่อท่านเนี่ยค่ะ
ก็จะตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานให้ดีค่ะ

ก็มันก็อธิบายไม่ถูกค่ะเพราะว่า
ก็ไม่เคยเห็นแบบว่าพระองค์จริงใช่ไหมคะ
แต่ว่าก็แบบรู้สึกได้วันนี้มาก็ไม่เหนื่อยค่ะ
เหมือนได้มาทำเพื่อลูกของในหลวง
เพราะประชาชนก็คือลูกของในหลวง
เราเป็นอาหารเราก็ต้องช่วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
กำชับประชาชนที่จะเดินทางมาให้แต่งกายสุภาพ
ห้ามใส่เสื้อสีฉูดฉาดเสื้อแขนกุด
กางเกงขาสั้นและรองเท้าแตะ
เข้าไปภายในพระบรมมหาราชวังโดยเด็ดขาด
พร้อมแสดงความเป็นห่วงกับประชาชน

เพราะขณะนี้มีทั้งอากาศที่ร้อนจัด

ซึ่งอาจส่งผลต่อปัญหาสุขภาพได้
ขณะที่บรรยากาศรอบนอกพระบรมมหาราชวัง
ขณะนี้มีประชาชนที่มาร่วมลงนาม
ถวายความอาลัยผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมง
มีประชาชนเข้ามาต่อแถวยาวไปจนถึงบริเวณ

โดยมีตำรวจทหารและอาสาสมัครกู้ภัยต่าง

ขณะที่จิตอาสายังคงคอยแจกน้ำ
อาหารให้กับประชาชนค่ะ
สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนลงนาม
ถวายความอาลัยไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ

ก็ขอให้พกอุปกรณ์กันฝนติดไม้ติดมือมาด้วยค่ะ
ระพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ